โดยจะแบ่งออกเป็นสองสายนะคะก็คือสายละห้าหรือหกทีมค่ะ
โดยเกณฑ์ที่ว่ามานี้นะคะก็ทำให้ทีมชาติไทยในฐานะแชมป์เก่า
จะอยู่ในโถที่หนึ่งร่วมกับฟิลิปปินส์ เจ้าภาพนะคะ
ส่วนโถที่สองก็จะเป็นมาเลเซียกับอินโดนีเซียค่ะ
โถที่สามเป็นเมียนมาร์กับสิงคโปร์และโถที่สี่จะคละกันนะคะ
ก็มีทั้งเวียดนามกัมพูชาลาวติมอลเลสเต้แล้วก็บรูไนค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ซีเกมสองครั้งที่ผ่านมา
ใช้ระบบการแข่งขันแบบแบ่งโถเหมือนกัน
แต่ว่ายึดจากผลงานสองครั้งหลังสุด
ไม่ใช่ผลงานครั้งล่าสุดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ
เหมือนกับที่สื่อเวียดนามนำเสนอออกมา
ก็เลยต้องรอเช็คความชัดเจนจากฝ่ายจัดการแข่งขันอีกครั้งค่ะ